คุณผู้ชมครับเราไปดูเรื่องราวดีกันบ้าง
ในโลกโซเชียลก็มีเรื่องราวดีที่เป็นเด็กยอดกระตันยูคนนี้นะครับ
เด็กนักเรียนชั้นปหกเดินเลขขายขนมย่านรามคำแหง
เป็นการช่วยกันแบ่งเบาภาระให้กับผู้เป็นแม่
โดยไม่สนใจว่าเพื่อนจะล้ออะไรหรือเปล่า
โซเชียลแชร์ภาพเด็กชายคนนี้
และมีคนเข้าไปให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมเยอะเลยนะครับ
จากกรณีโลกโซเชียลแชร์ภาพเด็กชายคนหนึ่ง
นั่งขายขนมอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อภายในซอยรามคำแหงยี่สิบสี่แยกสิบสี่
และมีเนื้อหาระบุว่าเด็กคนนี้เรียนอยู่ชั้นปหก

จะเดินเลขขายขนมแถวสนามราชมังคลากีฬาสถานตั้งแต่ หกโมงเย็นถึง สี่ทุ่ม

บอกว่าอยากจะช่วยแม่ทำงานไม่อยากให้แม่เหนื่อย
ส่วนพ่อของเด็กเสียชีวิตไปแล้ว
หากใครพบเห็นอยากจะช่วยซื้อขนมของเด็ก
ก็ช่วยได้เลยสงสารเด็กนะครับ

โดยมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างชื่นชมเด็กคนนี้เป็นจำนวนมากครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะครับ
ก็เลยลงพื้นที่ย่านรามคำแหง
โดยนำรูปของเด็กชายที่ปรากฏ
ให้คนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างดู

น้องคนนี้อายุสักประมาณนี่แหละอยู่ปหกเองนะครับ
ก็จะมาขายขนมกันเป็นประจำ
พี่วินเขาก็เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าเด็กคนนี้ชื่อน้องคูก้า
อาศัยอยู่ภายในซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก สามสิบ

ทีมข่าวเดินไปพบน้องคูก้านั่งอยู่หน้าหอพักแห่งหนึ่ง
พูดคุยกับน้องคูก้าน้องคูก้าร้องไห้เลย
ร้องไห้นะฮะเล่าถึงเรื่องของชีวิตให้ฟังนะครับ
อาศัยอยู่กับแม่ภายในหอพัก
โดยแม่น้องคูก้าก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังเหมือนกันนะครับ

ประสบอุบัติเหตุถูกใบพัดน้ำของบ่อเลี้ยงกุ้งเนี่ย
ปั่นเข้าที่ศีรษะจนหนังศีรษะหลุด
ใบหน้าก็เกือบจะเสียโฉม
หูซ้ายถูกตัดตาก็มองไม่เห็น
แล้วก็ถูกสามีทิ้งจนคิดจะฆ่าตัวตาย
แต่เพราะเป็นห่วงลูกคือน้องคูก้า
ตัวเองเลยตัดสินใจที่จะเข้มแข็งขึ้น

ลูกน้องคูก้าเขามีความคิดเองของเขา
บอกว่าผมอยากนำขนมไปขาย
เพื่อจะช่วยเหลือแม่แบ่งเบาภาระให้แม่
เราฟังเสียงบางช่วงบางตอนในการสัมภาษณ์
คุณแม่ของน้องคูก้ากันนะครับ

แขนข้างนี้ช่วงที่หนูอุบัติเหตุกระดูกมันจะแตก
แล้วก็ตรงต้นคอกระดูกมันก็แตก
ซึ่งไม่สามารถที่จะทำงานหนักได้
ซึ่งน้องเขาก็อยากจะช่วยว่าจะทำยังไงก็

ไปขายวันแรกก็ไปเดินกับน้องเขา
เป็นห่วงค่ะ บางวัน ห้าทุ่ม

ตาม ทั้งทั้งที่ตาของตัวเองก็มองไม่ค่อยชัด
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าน้องเขาไปจุดไหน
แต่ด้วยความเป็นแม่เราก็ออกไปเดินตาม

ซึ่งกลับมาห้องก็ทำให้เรานอนไม่หลับ

ลูกก็จะบอกว่าโกรธคนนู้นโกรธคนนี้ที่เขามาล้อผมว่า
ผมลูกไม่มีพ่อแล้วยังไม่พอ
แล้วแม่ก็ยังหน้าตาอย่างกับผีอีกไม่อายคนเหรอ
นี่แหละฮะทางทีมข่าวของเราก็คุยกับน้องคูก้า
น้องคูก้าก็เล่าให้เราฟังทั้งน้ำตานะครับ
บอกว่าตอนแรกก็เริ่มให้คุณแม่ทำอาหารให้
แล้วตัวเองก็เอาไปขายขณะที่เรียนอยู่ตอนชั้นปสี่เอง

ซึ่งแต่ก่อนจะขายทุกวันหลังเลิกเรียน
แต่ช่วงนี้จะขายเฉพาะวันศุกร์และเสาร์

จากนั้นก็จะนำขนมที่แม่ทำเนี่ย
ไปเดินเลขขายภายในซอยรามคำแหง๒๔
แล้วก็แถวสนามราชมังคลา

แต่ก็มีบางครั้งที่ถูกเพื่อนล้อเกี่ยวกับครอบครัว
แต่คุณแม่ก็จะเป็นคนที่ให้กำลังใจผมเสมอ
ฟังเสียงของน้องคูก้ากันนะครับ ออกไปขายขนมก็คิดว่าแม่ทำงานเหนื่อยทำงานเหนื่อยก็เพื่อเรา เราอยู่กันก็แค่สองคน เราถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันเราก็ไม่มีทางที่เราจะประสบความ
เร็จในอนาคตเขาก็พูดว่าไม่มีเงินใช้เหรอมาเดินขายของ ก็พอเขาพูดช่วงแรกแรกเราก็รู้สึกโกรธโกรธมากด้วย
พอมาเล่าให้แม่ฟังแม่ก็บอกว่า
ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ไม่มีเราก็ไม่สามารถที่จะซื้อของ
เราก็ไม่มีเงินที่จะไปโรงเรียนได้
ก็พอแม่พูดแม่เป็นกำลังใจให้
ก็รู้สึกว่าปล่อยวางไม่โกรธเขา
เพราะว่าเราทำมาหากินของเราเราไม่ได้ไปเอาเปรียบเขา

ดูความคิดของน้องคูก้าและดูสิ่งที่คุณแม่สอนน้องคูก้าเนี่ย
ดีมากนะฮะฟังแล้วเราแบบขนลุกเลยเนี่ย
ครูก้าบอกว่าอยากเรียนให้จบสูงในอนาคต
อยากเป็นเจ้าของธุรกิจร้านเบเกอรี่
เหมือนที่คุณแม่ไปรับจ้างอยู่ตอนนี้

ใครที่ผ่านไปที่ย่านซอยรามคำแหง
ยี่สิบสี่ หรือว่าสนามราชมังคลากีฬาสถาน
สามารถไปอุดหนุนขนมของน้องคูก้า

น้องคูก้าบอกอร่อยทีมข่าวของเราถาม

คุณก็บอกอร่อยสิครับนี่ฝีมือแม่ผม
ใช่ค่ะไปอุดหนุนกันได้นะคะ
แจ้งพิกัดนะคะซอยรามคำแหง๒๐
อยู่จุดแถวนั้นหรือว่าราชมังคลากีฬาสถาน
ฮะเด็กดีแบบนี้น่าสนับสนุนแล้วก็เป็นเด็กดี